เรามาถึงเรื่องราวของ

และหัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาติ
ตอนนี้นำคณะคอสชและผู้บัญชาการเหล่าทัพ

โรงเรียนเตรียมทหารครบรอบปีที่ ห้าสิบ
แล้วก็งานเกียรติยศจากดาวประจำปีสองพัน

เกาะติดภารกิจของนายยกรัฐมนตรีอยู่
คุณอาริยาโภจาผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
ให้คุณผู้ชมได้ทราบถึงบรรยากาศงานกัน

ในโรงเรียนเตรียมทหารในวันนี้นะคะ

และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมนะคะผลเอกอุดมเดชศรีตบุตรค่ะ
รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหมเพิ่งจะเดินทางมาถึงเมื่อสักครู่หนึ่งนะคะ
และอีกไม่กี่นาทีข้างหน้านี้ค่ะเฮลิคอปเตอร์ของผลเอกประยุจันทร์โอชา
นายกรัฐมนตรีก็กำลังจะเดินทางมาถึงเช่นเดียวกันค่ะ
ในวันนี้นะคะวันสถาปนาโรงเรียนเตรียมทหารครบรอบ ห้าสิบเก้า ปีนั้นนะคะรัง
จะมีการมอบรางวัลเกียรติยศจากดาวให้แก่ศิษย์เก่าค่ะที่ประสบความสำเร็จทั้งหมดสิบนายด้วย
และนอกจากนี้ค่ะจะมอบรางวัลจากดาวสดุดีนะคะให้กับศิษย์เก่าที่เสียชีวิตอีกสามนายด้วยนะคะ
ซึ่งทางมูลนิธิศิษย์เก่าโรงเรียนเตรียมทหารนั้นได้มอบรางวัลจากดาวสดุดีในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ให้กับนายทหารทั้งสามนาย
ซึ่งประกอบด้วยพลเรือเอกสาธิตจิตนาวาค่ะเตรียมทหารรุ่นที่สามสิบ
ในตำแหน่งรองผู้บังคับหมวดเรือที่หนึ่งกองเรือยกพลขึ้นบกและยุทธการบริการค่ะ ของกองเรือยุทธการนะคะ
หลังจากที่ได้รับตำแหน่งปฏิบัติราชการศูนย์บัญชาการนะคะ รวมถึงพลเรือเอกสกลชัยวานนท์นะคะ เตรียมทหารรุ่นที่ สามสิบห้า
ตำแหน่งประจำสำนักงานผู้บังคับบัญชานะคะ ซึ่งทั้งสองคนนี้นะคะ เสียชีวิตจากการปฏิบัติหน้าที่ติดตามรองเสนาธิการทหาร
ไปปฏิบัติราชการที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะในการตรวจเยี่ยมหน่วยทหารพัฒนาเคลื่อนที่ค่ะ
นอกจากนี้นะคะยังมอบรางวัลเกียรติยศจากดาวสดุดีนั้นให้กับนาวาอากาศเอกนพนนท์นิวาสานนท์นะคะ เตรียมทหารรุ่นที่ สี่สิบห้า
คุณงามความดีของทั้งสามคนนั้นก็จะจารึกไว้ในสถาบันโรงเรียนเตรียมทหารค่ะ ในขณะเดียวกันนะคะ
มูลนิธิศิษย์เก่าก็ยังมอบรางวัลจากดาวประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะคะ ทั้งหมด สิบ รางวัลค่ะ
ซึ่งมีพลเอกปรีชาจันโอชาเตรียมทหารรุ่นที่ สิบห้า ปลัดกระทรวงกลาโหมรับรางวัลเกียรติยศจากดาวด้วยนะคะ
ค่ะแต่ในวันนี้พลเอกธีรชัยนั้นติดภารกิจอยู่ที่สาธารณรัฐประชาชนจีนนะคะ
ไม่สามารถเดินทางมารับรางวัลด้วยตัวเอง
จึงได้มอบหมายให้กับรองผู้บัญชาการทหารบกนั้นมารับแทนนะคะ
นอกจากนี้ค่ะยังมีพลเรือเอกณอารีนิตนะคะ

รวมถึงพลเอกทวีปเนธนิยมค่ะ
เตรียมทหารรุ่นที่สิบหกนั้นร่วมรับรางวัลในครั้งนี้ด้วย
เป็นรางวัลทรงเกียรติแก่ศิษย์เก่าของโรงเรียนเตรียมทหาร
ผลงานดีเด่นนะคะแล้วก็เป็นสิทธิ์เก่าที่จบการศึกษาไปแล้วนะคะ
ซึ่งโรงเรียนเตรียมทหารนั้นมีศิษย์เก่าที่จบการศึกษาไปแล้วถึง ห้าสิบหก รุ่นเลยทีเดียวค่ะ
ซึ่งในตอนนี้นะคะก็ทางผลเอกประวิตรค่ะวงสุวรรณรองนายกรัฐมนตรีนั้น
กำลังอยู่ระหว่างการตรวจรับแถวจากน้องทหารกองเกียรติยศของโรงเรียนเตรียมทหารนะคะ
หลังจากนั้นจะร่วมวางพวงมาลาบริเวณด้านหน้าพระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวด้วยนะคะ
ในขณะเดียวกันค่ะก็จะมีการวางพวงมาลาที่อนุสรณ์สถานโรงเรียนเตรียมทหารด้วยนะคะ
ซึ่งก็จะมีตัวแทนศิษย์เก่าทุกรุ่นนะคะซึ่งบอกว่าวันนี้ศิษย์เก่าทุกรุ่นตั้งแต่รุ่นหนึ่งจนถึงรุ่นปัจจุบันนะคะ
ก็เดินทางมาร่วมกิจกรรมที่นี่ด้วยค่ะมีทั้งอดีตผู้บัญชาการเหล่าทัพนะคะ
รวมถึงในทหารข้าราชการชั้นผู้ใหญ่นั้นเดินทางกันมาอย่างคึกคักเลยทีเดียวค่ะ
พิธีใหญ่นะครับแล้วก็หากว่าท่านนายกรัฐมนตรีเดินทางมาถึงนะครับคุณอาริยาก็จะรายงานให้ทราบอีกครั้งหนึ่ง
แล้วก็เรื่องของพิธีและเกียรติยศต่างนับว่าเป็นความยิ่งใหญ่เพื่อเป็นศักดิ์เป็นสีให้แก่ทหารนะครับ
แล้วก็นักเรียนเตรียมทหารทุกท่านเลย